ขอต้อนรับคุณแม่แอนกัญญารัตน์และน้องพิม
พาคินค่ะ

คือมันจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้

เป็นการตกกระดายพลอยโจรพลอยเป็นไป
อย่างที่อาจารย์อย่างที่อาจารย์ลักษณ์พูดนะคะ
ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบราหูกระโดดยกจากราศีสิงศ์
ตัวจริงจะมีเหตุไปแล้วพิมก็จะเสียบเข้าแทน
แล้วก็ดังเลยทันทีนี่คือความหมาย
พี่เนี่ยผมต้องไปแลกตังค์แล้วเนี่ย
เพราะเงินเงินของเวียดนามหมดละ

คือไอ้ตรงนี้เราไม่คิดว่าเขาจะเผาให้พวกสัมภเวสี
แล้วตกเย็นวันนั้น ขาก็ไม่ขาก็แข็งเดินไม่ได้เลย
พ่อหมอรักตามดวงอะไรเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้